การประกาศสัญหาผู้สอนในทีมชุดนี้
คนใหม่บุคคลที่สนใจต้องการเข้าสมัครมันมีเยอะมาก
ณช่วยสมชายชูบุญชุมเป็นหนึ่งในนั้น

ซึ่งน้าช่วยนะครับแสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เรื่องของโปรไฟล์ของน้าช่วย
คือไม่ได้มีลายเส้นตามที่ทางสมาคมต้องการนะครับ

แต่ครั้งนี้แหละอาจจะเป็นสิทธิ์

ก่อนที่จะทราบกันว่าโค้ชคนใหม่จะเป็นใคร

มาดูโปรแกรมการแข่งขันของนักฟุตบอลทีมชุดนี้กันก่อน
โปรแกรมการแข่งขันต่อจากนี้มีอะไรบ้างนะคะ
รายการสำคัญสำคัญของทีมอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ซึ่งก็จะแข่งขันกันช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ
ก็ยังไม่มีการจับสลากแบ่งกลุ่มนะคะ
แต่ว่ารายการนี้ถือเป็นก้าวแรกละกันของการลุ้นตัวไปโอลิมปิกของทีมไทย
ซึ่งไทยได้สิทธิ์ไปการแข่งขันรอบสุดท้ายอยู่แล้ว

ก็เป็นรายการใหม่ที่จัดปีแรกยังไม่มีข้อมูลมากนัก
รายการที่ทีมไทยก็พลาดไม่ได้อยู่แล้ว

ดีไม่ดีไงก็ไม่รู้แต่ถ้าคุณได้เหรียญทองใครคุมรอดตัวไป
และอีกหนึ่งรายการนะคะนี้รายการสำคัญที่สุดนะคะ

รายการนี้จะคัดเอาอันดับที่หนึ่งถึงสามไปโอลิมปิก
ซึ่งอย่างที่บอกว่ารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
ได้เข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายแน่นอนแล้ว
แต่ว่าจะได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่าอยู่ที่ตรงนี้แหละ ครับ
ก็การประกาศรับกันนะครับ คนที่เหมาะสมล่าสุดเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไป
ถามน้าช่วยครับคุณสมชายช่วยบุญชุมอดีตกุญซือทีมยูสิบ

ชวดก็บอกว่าสนใจรับงานอยู่แล้ว
แล้วก็จะยื่นสมัครแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการกำหนดอะ

ช่วยบอกว่าสนใจทำเยาวชน
แต่ว่ายังไม่รับการตอบรับจากสมาคมมีโอกาสก็อยากจะแสดงให้เห็นว่าตัวเองสามารถคุมทีมไปสู่ความสำเร็จได้
แล้วก็หากมีการประกาศก็จะนำผลงานไปยื่นเสนอเลยครับ
ทีนี้ไปดูกระแสในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่าว่าในโลกโซเชียลเขาอยากจะให้ใครมาคุม มีการแบ่งออกเป็นหลายๆฝ่ายเหมือนกันนะคะ
บางส่วนก็บอกว่าอยากจะให้วินฟรีดเชฟเฟอร์นะคะอดีตโค้ชทีมชาติไทยที่ณตอนนี้คุมทีมอยู่ในลีกที่อิหร่าน
แต่ขอโปรไฟล์ดีหน่อยจะได้เข้ามาคุมทีมแบบระยะยาว
ไม่อยากให้เปลี่ยนบ่อยเพราะไม่งั้นถ้าเปลี่ยนเหมือนต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
คือเรื่องของคนเก่าใหม่มาเนี่ยนะผมไม่ติดหรอก
บางคนก็บอกว่าเดินหน้าแล้วอย่าถอยหลัง
อันนั้นมันคนละเรื่องคนละราวกันนะฮะ
เรื่องของเรื่องความรักก็ได้คือเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังก็ได้
แต่ว่าเรื่องนี้ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอก

คุณสร้างรากฐานไว้ดีหรือยังแล้วคนที่เขาจะมาต่อยอด
เขามีความสามารถในการที่จะเลือกหยิบใช้
หยิบใช้เขาเรียกว่าปรุงแต่งอย่างไร

เพราะว่าโปรแกรมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่มันก็แน่นเหมือนกันนะ

จะไปจ้างแบบโอ้โหผู้สอนระดับโลกมาทำงาน
ยังไงเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันข่าวนี้นะครับน่าจะได้